ไปตามเรื่องของความรักแบบ
เขาเรียกอะไรนัดบอร์ดก็มันก็ไม่เชิงนะ
เห็นหน้าแต่ว่าไม่เจอตัวจริงนะครับ

เอาเรื่องแรกก่อนเป็นการตามความคืบหน้า

จับกลุ่มตัวได้แล้วนะครับคนนี้นะ
ที่มีข่าวว่าสามีใหม่พาหนีเนี่ย
สามีใหม่เขาเปิดเผยเปิดเผยความในใจแล้วบอกว่า
แต่เอาการแจ้งความก่อนนะครับ
คดีหลักเนี่ยคือหนุ่มออนไลน์
ที่ว่าเขาขายของออนไลน์แล้วก็

คุยอะไรด้วยอยู่สองปีโอนเงินไปให้สองล้านสาม
พ่อหนุ่มคนนี้ที่สปายเป้สีน้ำเงินเนี่ยนะ
เขาแจ้งความไว้ที่สอนอพระพลาชัยสอง
ส่วนอีกคดีหนึ่งวันนี้ผู้เสียหายไปแจ้งความนะครับที่ เพชรชบุรีนะครับ
นายสงวนหงษาที่เขาก็เคยเปิดเผยข้อมูลกับทีมข่าวไทยรัฐทีวี
บอกว่าเขาก็โดนเหมือนกัน

ใบปอมาสมัครเป็นลูกจ้างที่ร้าน
ชวนเล่นชงเล่นแชร์บอกว่าหนูเนี่ยเป็นลูกคนมีสตางค์นะ
แต่ก็มาทำงานอะไรก็ว่ากันไป
สรุปแล้วก็สูญเงินไปนี่ก็แสนกว่าบาท
ใช่แล้วก็ไปหลอกคนอื่นว่าใบปอเป็นเจ้าของร้าน
เจ้าของร้านเนี่ยเป็นแค่ลูกน้องอะไรแบบนี้

ก็วันนี้ครับนายสงวนก็เลยไปแจ้งความนะครับ
เพื่อให้ดำเนินคดีกับใบปอหรือว่านางสาวนิธิวันเรืองทิพพวันนะครับ
ช่อกงเงินเข้าไปห้าหมื่นกว่าบาทคือยืมแล้วก็ไม่ใช้แล้วก็หนีไปเลย
แต่ทีนี้เรื่องชวนเล่นแชร์แปดหมื่นกว่าบาทเนี่ย
ยังไม่สามารถแจ้งความได้เพราะว่าหลักฐานยังไม่พอนะครับ
ใบปอเองก็เอาชื่อร้านข้าวมันไก่เขาไปโพสต์ลงในสังคมออนไลน์เอาไปโกหกคนอื่น
แอบอ้างเป็นเจ้าของร้านบอกว่านายสงวนกับน้องสาวเนี่ยเป็นแค่ลูกจ้างของเขาเป็นแค่ลูกจ้างในร้าน
ตรงนี้เขาก็แจ้งความด้วยตามความผิดพรบคอมพิวเตอร์
ส่วนการติดตามจับกลุ่มตัวใบปอนะครับตามคดีแรกนะฮะคดีหลักที่หนุ่มขายของออนไลน์ที่สูญเงินไปสองล้านกว่านะฮะ
เขาแจ้งความไว้ที่สอนอพระพลาชัยสองวันนี้ตำรวจท่องเที่ยวนะครับแล้วก็ตำรวจพระพลาชัยสอง นี่ฮะติดตามจนไปจับกลุ่มได้
หนีไปอยู่นู่นครับท่านผู้ชมครับ จังหวัดพยาว นะไปอยู่บ้านแถวหมู่แปดตำบลศรีถ้อยอำเภอแม่ใจนะครับ
มีหมายจับด้วยนะฮะตามข้อหานำเข้าสู่ระบบคอมพิวเตอร์ซึ่งข้อมูลอันเป็นเท็จ แล้วก็เกี่ยวกับคดีฉ้อโกงนะครับในการหลอกลวงเหยื่อผ่านสังคมออนไลน์ซึ่งก็มีหลายกรณี จับกุมได้แล้วนะครับตอนนี้ ก็เตรียมจะนำตัว มาส่งที่กรุงเทพนี่แหละเพื่อจะดำเนินคดีต่อ ค่ะ
เดี๋ยวจะมาถึงคืนวันนี้นะครับเพื่อให้สนพระพลาชัยสองดำเนินคดีต่อ ทีนี้ก่อนหน้านี้มันมีรายงานออกมาว่าที่ขึ้นไปถึงเหนือเนี่ยนางสาวนิธิวันเรืองทิพวรรณหรือว่าใบปอ ก็เพราะว่าหนีไปที่เชียงใหม่ก่อนแล้วก็หนีไปพะเยาโดยมีครอบครัวของสามีใหม่เป็นคนช่วยเหลือในการพาหลบหนีนะครับ
ตกลงทางเพจบิ๊กเรียนนะครับเขาได้เปิดเผยข้อมูลบอกว่าใบปอหนีไปที่เชียงใหม่ไปอยู่กับสามีใหม่ก่อนที่พ่อแม่ของสามีใหม่จะขับรถกระบะช่วยเหลือพาหลบหนีไปพะเยาสุดท้ายไม่พ้นฮะถูกคุมตัวได้นะครับ
ซึ่งเจ้าตัวยอมรับเบื้องต้นว่าเป็นบุคคลตามที่อยู่ในหมายจับตามที่ถูกแจ้งข้อหาว่าไปหลอกเงินเขาทางสังคมออนไลน์จริงแต่ทางสามีใหม่ของใบปอเปิดใจกับเพจบิ๊กเรียนนะครับ บอกว่าครอบครัวเขาไม่มีส่วนเกี่ยวข้องอะไรเลย ค่ะ
เขาไม่ได้พาหนี พอเขาทราบความจริงว่าใบปอก็คือใบปอไม่ตรงปกที่ไปหลอกชาวบ้านเขา
แล้วก็ถูกออกหมายจับด้วยเลยสอบถามเรื่องราวถึงเพิ่งรู้ว่าผู้หญิงคนนี้จริงแล้วก็แสบกับเขาเหมือนกัน

ที่บ้านมีปัญหาอยู่ที่บ้านไม่ได้ก็เลยขอมาอยู่ด้วย
เราเราเชื่อไหมว่าเขาทำจริง
คือตอนแรกผมไม่เชื่อนะครับ ตอนแรกผมก็
พอเขาจะอยู่กับผมเขาก็ดีในระดับหนึ่งนะ
เขาก็เปลี่ยนตัวเองจากไม่ทำงานบ้านอะไรเขาก็ทำนะครับ

แต่พอเห็นข่าวแล้วมันไม่ใช่แล้วมันต้องเป็นเรื่องจริงแล้ว
ผมก็เลยเชื่อผมก็เลยตัดสินใจคุยกับเขาเลย
เขายอมรับไหมเขาไม่ยอมรับครับตอนแรกเขาไม่ยอมรับ
เขาก็บ่ายเบี่ยงว่ามันเป็นเรื่องเข้าใจผิดเหมือนกัน
เรื่องแกล้งกันอะไรประมาณนี้ครับ แต่ตอนนี้ความเรารู้ความจริงแล้วเรา
เป็นยังไงพี่คนนี้ เจ็บใจครับแสบ
สามีใหม่บอกว่าเขาก็ถูกหลอกเหมือนกัน ใช่
ตำรวจกำลังกำลังนำตัวขึ้นเครื่องมานะครับสาวใบปอเนี่ยนะฮะจะมาถึงท่ากาศยานสุวรรณภูมิ
ประมาณสามทุ่มแล้วก็จะมีการแถลงข่าวนะฮะ
ก่อนจะส่งตัวให้สอนอพระพลาชัยสองดำเนินคดีต่อไป
แต่ว่าที่สุดแล้วคงต้องตรวจสอบเรื่องเส้นทางการเงินอะใช่ไหม ว่าได้จากแต่ละลายมาแล้ว ใช่ค่ะ

ว่าเขาได้เงินมาเขาโอนไปให้อีกทอดหนึ่งอะไรแบบนี้เพราะว่าเบื้องต้นโดนข้อหาก็ไม่ใช่น้อยโทษจำคุกถึงห้าปีนะคะข้อหาเรื่องของการช่อโกงอะ
แล้วก็นำข้อความอันเป็นเท็จเข้าสู่ระบบคอมพิวเตอร์ด้วย
จำคุกก็ส่วนจำคุกนะคดีทางแพ่งก็ต้องใช้เงินคืนเขานะ